สดมาจากอบตโป่งผานะคะ เชิญค่ะ
ค่ะคุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะตอนนี้ดิฉันกับคุณพลอยสจียืน
อยู่ในเต็นต์ของสื่อมวลชนซึ่งอยู่ในภายใน
บริเวณขององค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผานะคะ
โดยจุดนี้คือจุดใหม่ที่ทางทีมงานแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยให้สื่อมวลชนจากทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ
ย้ายลงมารวมกันอยู่ที่จุดนี้เพื่อรอรับข่าวสารและรอฟังแถลงการอยู่ที่บริเวณจุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะคะ
ซึ่งตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมมองเห็นทะลุออกไปเนี่ยที่เราต้องมาอยู่ในเต็นต์กันเป็นเพราะว่าฝนตกนะคะ
โดยฝนเริ่มโปรยปลายมาตั้งแต่ประมาณสักทุ่มเสร็จแล้วจนถึงตอนนี้เนี่ยเมื่อประมาณสักครึ่งชั่วโมงที่แล้วฝนตกหนักมาก
แล้วก็ตอนนี้เริ่มซาลงมาบ้างแต่ถือว่ายังคงตกอย่างต่อเนื่องก็ตรงกับพยากรอากาศที่บอกว่าวันนี้จะมีฝนร้อยละสี่สิบนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นอุปสรรคในการเติมน้ำเข้าไปในถ้ำ
และเป็นอุปสรรคในการช่วยเหลือหมูป่าอีกเก้าคนที่เหลือหรือไม่
แต่ที่แน่วันนี้ภารกิจสำเร็จไปแล้วสี่คน
ใช่ค่ะก็คือเมื่อสักช่วงประมาณสักสองทุ่มห้าสิบที่ผ่านมานะคะพี่มิ้นก็คือว่า
ท่านผู้บัญชาการเหตุการณ์นะคะของสอรก็ได้มีการมาแถลงข่าวค่ะที่ด้านหลังของดิฉันเนี่ยนะคะก็คือที่บริเวณจุดที่เราอยู่นี้ค่ะ
ซึ่งท่านก็บอกนะคะว่าปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยได้มีการใช้นะคะนักดำน้ำค่ะทั้งหมดสิบคนด้วยกันนะคะสิบสามคนอ่าสิบคนเนี่ยเป็นนักดำน้ำสามคนเป็นนักเทคนิคค่ะ
ส่วนอีกห้าคนเนี่ยก็คือเป็นซิลของไทยนะคะที่เข้าไปช่วยสี่หมูป่านะคะออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนในวันนี้
แล้วก็ได้มีการส่งตัวนะคะไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ซึ่งก็ตามระยะเวลาก็คือช่วงประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีใช่ไหมคะพี่มิ้นก็คือเป็น เป็นหมูป่าคนแรกที่ออกมาจากหน้าถ้ำได้สำเร็จนะคะ
ก็มีการลำเลียงด้วยฮอค่ะไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
จากนั้นค่ะก็เวลาประมาณสักสิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีก็อ้อมใช่ยี่สิบถึงสิบสิบนาทีตัดถัดมาก็เป็นคนที่สองค่ะ
แล้วก็คนที่สามที่สี่ถัดมาเนี่ยก็คือเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีแล้วก็สิบเก้านาฬิกา ห้าสิบห้านาทีถัดไปจากหลังจากนั้น
ซึ่งก็คือหมูป่าสามคนแรกเนี่ยก็คือเดินทางไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์โดยเฮลิคอปเตอร์นะคะ
แต่ว่าหมูป่าคนที่สี่เนี่ยไปโดยรถพยาบาลก็เราก็เห็นรถพยาบาลวิ่งผ่านไปด้วยตามเส้นทางบริเวณหน้าอบตโป่งผาเนี่ยแหละค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะคะเวลาประมาณหกโมงครึ่งทางเจ้าหน้าที่ด้านบนบริเวณด้านหน้าถ้ำหลวงเนี่ยได้มีการเคลียร์พื้นที่ปิดพื้นที่เพื่อจะให้เป็นพื้นที่ทำงานแบบเต็มรูปแบบก็คือขอความร่วมมือให้สื่อมวลชนทุกคนรวมถึงจิตอาสาด้วยนะคะเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นเก็บของให้เสร็จแล้วย้ายลงมาอยู่ที่อบตโป่ง
ว่าแล้วอีกเก้าคนที่เหลือจะเริ่มปฏิบัติการเมื่อไหร่จะเอาออกมาได้ตอนไหน อืมค่ะก็ท่านผู้บัญชาการนะคะของสอรท่านก็ได้มีการบอกว่าขณะนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องมีการเข้าไปวางท่ออากาศนะคะวาง

เพื่อที่จะเริ่มภารกิจในการนำอีกเก้าคนออกมาจากถ้ำหลวงค่ะ ซึ่งทางผู้บัญชาการเองก็บอกนะคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยงานน่าจะทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำได้ราบรื่นมากขึ้นเพราะว่าวันนี้รู้แล้วว่าการทำงานเบื้องต้นเป็นอย่างไรสภาพอากาศสภาพแวดล้อมภายในถ้ำเป็นอย่างไรและจะพาเด็กๆออกมาได้อย่างไร
แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของอากาศค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามีพยากรอากาศออกมาว่าในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยฝนจะเริ่มตกมากขึ้น
ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของแต่ละพื้นที่ และบริเวณอำเภอแม่สายเนี่ยถือว่าเป็นบริเวณที่อุดมสมบูรณ์
มีป่าไม้เยอะซึ่งก็จะเป็นจุดรวมของฝนเช่นเดียวกัน
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่เราก็ต้องดูกันนะคะว่า
ถ้าหากว่าฝนตกแบบนี้ทั้งคืนต่อเนื่อง
มีโอกาสที่น้ำจะเข้าไปเติมในถ้ำ

แล้วการทำงานก็อาจจะยากลำบากขึ้น

เพื่อที่จะกู้ภัยแล้วก็ส่งกลับทั้งเก้าคนที่เหลือให้ได้

ซึ่งเนี่ยค่ะเมื่อช่วงประมาณสามทุ่มที่ผ่านมาเนี่ย
ท่านได้มีการเรียกทุกฝ่ายนะคะประชุม

รวมถึงทีมผู้ปฏิบัติงานกู้ภัยต่างเนี่ยค่ะ

รวมถึงว่าปฏิบัติการทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเรามี
บกพร่องหรือว่าจุดที่จะต้องแก้ไข

นี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้น

ว่าตอนนี้สี่คนปลอดภัยแล้วแน่นอน
พรุ่งนี้รอดูกันต่อกับปฏิบัติภารกิจ

คุณพลอยสจิริธิสินและดิฉันอรัชพรชลาดล
รวมถึงคุณธีรเดชคงวัฒนาชัย
ก็เป็นผู้ถ่ายภาพรายงานสดมาจากที่